ที่จังหวัดระนองครับเกิดฝนตกหนักหลายชั่วโมงนะครับจนเกิดน้ำท่วม
ดินภูเขาเนี่ยอุ้มน้ำไม่ไหวมันพังถล่มลงมาครับทับเส้นทางสายหลัก
รถติดเป็นทางยาวเลยนี่ตักน้ำกันนี่เห็นแล้วภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับเกิดฝนตกหนักนะครับในจังหวัดระนองนะฮะ
รวมห้าอำเภอด้วยกันกระบุรีละอุ่นอำเภอเมืองกะเปอร์
แล้วก็อำเภอสุขสำราญโดยเฉพาะที่อำเภอกระบุรี
แล้วก็อำเภอเมืองระนองนะครับ น้ำเนี่ยนะฮะท้นตะลิ่งล้นคลองเข้าท่วมบ้าน
คือประชาชนส่วนใหญ่ยกของขึ้นที่สูงไม่ทันครับ
น้ำมันมาเร็วมากประกอบกับน้ำทะเลหนุนด้วย
ปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ดินบนภูเขา
ถนนเพชรเกษมเส้นทางหลักเข้าเมืองระนอง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบางนอนอำเภอเมืองระนองนะครับ
แล้วก็เส้นทางราชกรูดพระโต๊ะชุมพรมีดินเลื่อนไหลฮะ
ปิดเส้นปิดเส้นทางลงมานี่แบบนี้ฮะ รถทุกชนิดรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้
รถติดยาวหลายกิโลเมตรเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วยังติดสะสมนะฮะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะพยายามตักดินออกตักดินออก
แต่ก็ยังคงมีดินไหลลงมาอย่างต่อเนื่องโอ้โหอันตรายจริง
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่เร่งใช้เครื่องจักรหนักนะครับ
ตักดินออกจนถนนเนี่ยใช้ได้สักพักแต่ฝนตกลงมาอีกฮะ
ฝนตกหนักลงมาอีกเกิดดินเลื่อนไหลลงมาทับเส้นทางอย่างต่อเนื่องครับ
ตำรวจทางหลวงระนองชุมพรเนี่ยแนะนำนะครับถ้าถ้าจะเข้าระนองโน่น
ต้องไปใช้เส้นทางอ้อมบ้านหินช้างชั่วคราวนะครับรวมถึงเส้นทางระนองพะโต๊ะ
ก็ต้องอ้อมนะครับมาทางสี่แยกปฐมพรเพื่อเข้าระนองนะฮะ
ด้านนายนวัดทองด้วงนะครับเป็นหัวหน้าหมวดการทางพระโต๊ะ
ที่ควบคุมการใช้เครื่องจักรหนักในการตักดินออกจากผิวการจราจรเนี่ย
บอกว่า เหตุเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับหกโมงครึ่งได้
เจ้าหน้าที่พยายามทำงานอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากฝนมันตกทั้งวันนะครับ
อย่างที่ผมบอกถึงหน้าแล้วฮะถึงฤดูน้ำของภาคใต้แล้วนะครับ
ดินภูเขาเนี่ยมันไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่พยายามเคลียร์เส้นทางให้เร็วที่สุดเพื่อให้ประชาชนเนี่ย
ใช้เส้นทางได้แต่ก็ยอมรับว่าถ้าฝนมันยังตกอยู่แล้วก็
น่าจะมีอีกหลายจุดนะโอ้โหอันนี้น่ากลัว

ที่ดินบนภูเขาเนี่ยมันจะเลื่อนไหลลงมาทับอีก
เพราะว่าดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวฮะ
คุณผู้ชมที่เดินทางริมเขาเนี่ยก็ต้องระวังเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่าฝนยังตกต่อเนื่องนะคะ